แน่นอนยังเป็นเรื่องราวของการจัด
งานสวดอภิษฐรรมของคุณปอทฤษฎีนะครับ
นั่งฟังพระสวดพระพิธรรมศพปทฤษฎี
จากอาการที่ยังคงมีความเศร้าเต็มจิตใจ
โดยมีน้องมะลินั่งตักผู้เป็นแม่
โดยในงานส่วนศพปคือวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ซึ่งเป็นคืนวันที่สองก็มีผู้ร่วมงานอย่างล้นหลามกว่า ห้าพัน คน
ก็เห็นภาพด้วยนะครับภาพของประชาชน
ที่ไปร่วมงานนะครับเป็นประชาชนชาวบุรีรำ

ไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณปอทฤษฎี
กันแน่นขนาดในคืนวันที่สองนะครับ
จากความรักความอาลัยในตัวคุณปอ
ซึ่งเป็นคนดีที่เป็นแบบอย่างของวงการบันเทิง
ขณะที่ลูกสาวนอนละเมอถึงพ่อจ๋า
ลูกสาวคือน้องมะลินะฮะแล้วก็เป็นพาดหัวใหญ่ด้วยนะครับ
หมอรามายกปเป็นครูแพทย์

ช่วยค้นหาคำตอบปมเสียชีวิต
ส่วนน้องมะลิละเมอเรียกพ่อจ๋า
ส่วนค่ารักษาพยาบาลยังไม่แน่ชัดครับ

ทางอาน้ำอ้อยบอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของช่อง๓นะฮะ

แล้วก็ในการที่จะคุยกับโรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับ
เรื่องนี้ผู้บริหารช่องสามก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
เพราะว่าสื่อก็ไปถามว่าค่ารักษาเท่าไหร่
ก็ออกมาบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยอย่าไปสนใจ
ช่องสามไม่ได้มองที่ตัวเม็ดเงิน
ช่องสามช่วยในแง่ของศิลปินดารา
ในสังกัดในฐานะของเพื่อนของพี่ของน้องของครอบครัว
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องดูแลครอบครัวของคุณปอทฤษฎีด้วยนะครับ

เพลิงศพปทฤษฎีเป็นกรณีพิเศษ
ครอบครัวสหวงนั้นปราบปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ

วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำนะครับ
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณปอ
เป็นไปอย่างโศกเศร้าโดยมีนักแสดงประชาชน
แล้วก็แฟนคลับที่รักแล้วก็ชื่นชอบคุณปอ
เดินทางไปร่วมไว้อะไรแล้วก็ร่วมฟังสวดพระพิธรรม

ไปก็คือต้องไปค้างคืนที่บุรีรำเหมือนกัน
เพราะว่าไปสวดร่วมฟังสวดแล้วก็ดึก
ก็กลับเข้ากรุงเทพไม่ได้ก็ต้องค้างคืนอีกหนึ่งคืนนะครับ
สื่อข่าวที่อยู่ที่บุรีรำก็รายงานมาเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าคนไปกันเยอะมาก
สาลาใหญ่เองก็ล้นเหมือนกัน
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก่อนจะมีการประกอบพิธีสวดพระพิธรรม

ประจำศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณปอไปสู่สุขติยังสวงสวรรค์ด้วยนะครับ
โดยทางเทศบาลเมืองบุรีรำและก็สโมสรฟุตบอลบุรีรำยูไนเต็ด
ได้มาตั้งโรงทานแจกอาหารให้กับประชาชนที่มาร่วมงานด้วย
สำหรับเจ้าภาพสวดพระพิธรรมศพในคืนที่สองเมื่อคืนนี้
ก็มีหลายภาคส่วนอย่างเช่นโรงเรียนบุรีรำพิทยาคม
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณปอทฤษฎีเคยเรียนอยู่ตอนเด็กนะครับ
มีชมรมผู้เกษียณอายุราชการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
มีคุณตอสปิติและคุณนุ่นวรนุษย์พิรมพักดี

หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรำแล้วก็ชุมชนบุลำดวนเหนือ
โดยมีรองศาสตราจารย์มารินีจุโธปมานะครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
เป็นประธานในพิธีสวดเมื่อคืนครับ
ขณะที่เจ้าภาพขอความร่วมมือผู้ที่มาเคารพศพนะครับ
ห้ามถ่ายภาพหน้าโรงศพบนสารา
โดยมีตำรวจคอยเดินตรวจตราผู้ที่มาร่วมงานโดยตลอด
อกจากนี้ยังมีวงดนตรีจากโรงเรียนบุรีรำพิทยาคม
บันเลงเพลงภายในงานให้แก่รุ่นพี่ด้วย
ก็คือคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีชัตรวัฒน์แสงเพชร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครกว่า สองร้อย นาย
เพื่อป้องกันอาทยากรรมและดูแลความเรียบร้อยภายในวัดกลาง
ช่วงพิธีบำเพ็ญกุศลของคุณปอทฤษฎีนะคะ
แล้วก็กล่าวฝากถึงผู้ร่วมงานนี่แหละค่ะว่า
ขอความกรุณาและขอความร่วมมือจริง
อย่าถ่ายรูปหรือว่าขอเซลฟี่น้องมะลิ
หรือแม้แต่คนในครอบครัวคุณปอเลย
เพราะถือว่าหนึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของเด็กด้วย

ซึ่งตำรวจเองก็จะคอยดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ
หากพบเห็นว่ามีใครที่จะเข้าไปขอถ่ายภาพ
ก็จะเข้าไปเรียกว่าขอความร่วมมือให้ออกมาทันที
เพื่อเป็นการให้เกียรติกับคุณปอแล้วก็ครอบครัวของคุณปอด้วย
คือภาพบางภาพที่เราเห็นในโลกโซเชียลนะ
บางภาพนะก็จะเป็นภาพของผู้ที่ไปร่วมงาน
อยู่ก็ถ่ายเซลฟี่กับคุณโบ

บางทีก็เห็นคุณโบแวนด้าไกล
แต่ก็ถ่ายตัวเองให้ติดคุณโบแวนด้า

แล้วก็เราก็จะเห็นภาพของความเสียใจของญาติอยู่
เพราะว่าน้องชายของคุณปอเอง
เพราะว่าเฉพาะญาติตอนนี้ก็กำลังสร้างกำลังใจให้กันเองอยู่
แล้วก็เข้าใจว่าพี่ปอเป็นคนของประชาชน
แต่ว่าการถ่ายรูปนั้นโดยเฉพาะภาพที่ออกมาจากการแต่งหน้าร่างของคุณปอเนี่ย
บอกว่าคงเป็นภาพสุดท้ายที่เราก็ไม่อยากที่จะเห็นอีก
แล้วก็ไม่อยากให้เผยแพร่เพราะว่าตอนนี้นะคุณโบแวนด้า
เขาบอกงดดูสื่อแล้วก็แอบร้องไห้คนเดียวแล้วนะครับ
น้องชายคุณปินก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวอยู่ในสภาวะเสียใจมาก

แต่ภายในใจทุกคนยังปรับตัวสู้กับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่

ทุกวันนี้ไม่สามารถดูข่าวทางโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์ได้
เพราะไม่อยากเห็นภาพต่างของพี่ปอนะครับ

ทุกคนก็ต้องช่วยกันปลอบให้กำลังใจ
ส่วนน้องมะลิเวลาอยู่บ้านก็ยังพร่ำเรียกหาพี่ปอ
ว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าตามความไร้เดียงสาของเด็กอายุสองขวบ
แต่ว่าตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมให้กำลังใจ

เชื่อว่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
หลังจากผ่านงานศพไปพักใหญ่
นี่น้องชายของคุณปอทฤษฎีเขาเปิดเผยมานะครับ
ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลบรามาธิบดีนะครับ
เมื่อวานนี้ได้ส่งข้อความถึงครอบครัวสหวง
โดยระบุว่าทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลบรามาธิบดี
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อการจากไปของคุณปอทฤษฎีสหวง
ด้วยปัญหาไข้เลือดออกชนิดรุนแรง
พวกเราขอขอบคุณคุณปอและครอบครัว
ที่ร่วมกันกับเราในการต่อสู้โรคร้ายตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ วันที่ผ่านมาเป็นอย่างดี
สิ่งที่เพิ่มความประทับใจในความเป็นผู้ให้ของคุณปอและครอบครัวก็คือ
แม้คุณปอจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ยังยินดีให้ผ่าศพพิสูจน์
เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์และผู้ป่วยรายต่อไป
พวกเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าคุณปอเปรียบเสมือนเป็นครูแพทย์ท่านหนึ่งเช่นกัน
ณนาทีนี้พวกเราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคุณปอถึงเป็นที่รักของทุกคน
หลับให้สบายนะคุณปอก็เป็นข้อความที่โรงพยาบาลประมาธิบดีส่งถึงครอบครัวสหวง

ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีการนำเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณปอทฤษฎี
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคจนเรียกว่าเกลี้ยงแผงกันทั้งจังหวัดเลยนะคะ

ชช้างคอควาย สี่สี่แปดหนึ่ง กรุงเทพ

เป็นบ้านเลขที่สามหกสี่ทับเก้า

ทั้งตัวเลขตรงตัวเลขกลับ

ก็ต้องซื้อเลขที่ใกล้เคียงแทนนะคะ

คึกคักกว่าปกติ

โปรดก้าวโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพปทฤษฎีสหวงศ์

ณเมนวัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

มันสร้างคุณงามความดีต่อเนื่อง
เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ